มิติใหม่ของการตีกันของเด็กวัยรุ่น ปกติก็ต้องหน้าเทคหน้าผับ ค่ะ
อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ร้านก๋วยเตี๋ยว มามุกไหนอีกแล้วคะ อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพชรชบูรณ์มันยังตีกัน ไปดูนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะคนที่เอาคลิปมาลงนี่เห็นไหมเขาเขียนเลย
เอาคลิปมาลงแล้วบอกโอ้โหไม่สงสารคนตั้งใจมากินเส้นเล็กน้ำตกลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเลย
กรุณาให้เกียรติเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยหน่อย โอ้โห ดูเก้าองเก้าอี้เห็นไหมฮะ จริง
ไม่อันจะกินกันเลยไม่เป็นอันจะกินเลยอะ
สองกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านครัวเจ๊ต่าย
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นอายุสักไม่น่าจะเกินสิบแปดนะครับ
รุ่นนี้ฮะก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่นะครับ
เจ้าของร้านบอกว่ากินไปกินมาเนี่ยแซวกัน
สองกลุ่มนี้แซวกันไปแซวกันมาสุดท้ายจบลงด้วยการตะลุมบอลกัน
ทำให้ร้านนี้ร้านครัวเจ๊ตายร้านใกล้ๆเนี่ย
เสียหายหมดโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดลูกคงลูกค้ามานั่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว
ตำรวจก็มาสุดท้ายจับได้กลุ่มละหนึ่งคนนะ
พาไปเปรียบเทียบปรับ
จ่ายค่าเสียหายให้กับร้านที่เขาเสียหายเนี่ยร้านละห้าพันบาท